คุณผู้ชมครับหลังจากที่สื่อต่างประเทศมีการตีแผ่ข่าวข่าวของทายาทเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดัง
ของไทยเนี่ยบินไปใช้ชีวิตต่างประเทศอย่างหรูหรานะครับหลังจากเกิดเหตุเพียงประมาณแค่สัปดาห์กว่าๆนะที่ไป
รถชนตำรวจเสียชีวิตแล้วเขาก็มีการตั้งข้อสันนิษฐาน
ตั้งข้อสังเกตว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยนั้น
ทำไมถึงไม่มีความคืบหน้าเพราะว่าปล่อยมาถึงห้าปี
ข้อหากำลังจะหมดอายุความในปีนี้แล้ว

ทำไมถึงปล่อยมาได้ขนาดนั้นติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพ

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟครับ คุณมิ้นครับ

คำภาษาไทยคำหนึ่งเขาเขาบรรยัติไว้น่าน่าสนใจ
เขาใช้คำว่าคับแค้นใจครับ
คำว่าคับแค้นใจนี่หมายถึงหงุดหงิดอึดอัด
คับแค้นใจ เรื่องของนายบอสนี่แหละครับ
เรื่องที่ปรากฏออกมาทำให้คนไทยคับแค้นใจและหงุดหงิด
ถึงเราจะไม่ใช่ญาติพี่น้องของดาบวิเชียน
ที่ถูกรถชนแล้วลากไปตั้งร้อยกว่าเม็ด
แล้วครอบครัวก็ลำบากอยู่เวลานี้
เราก็คับแค้นใจ ไม่เกี่ยวกับเราหรอกครับ

ผมบอกแล้วไง ว่าในสังคมเนี่ย

มีความสุขคือความยุติธรรม
สังคมประเทศไหนที่มีความยุติธรรม

สังคมประเทศไหนที่ไม่มีความยุติธรรม

มีความรู้สึกว่าเราถูกเหยียบย่ำ
จากเรื่องนี้ทั้งๆที่เราไม่เกี่ยวกับผู้ที่เสียหายเลยนะครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก
คนตั้งคำถามกันมาตั้งเยอะแยะว่า

กระบวนการที่เกี่ยวข้องกับยุติธรรมในเบื้องต้น
โอนอ่อนผ่อนปลนกับเขา

ตำรวจสอนอทองหล่อที่เกี่ยวข้องเนี่ย

กว่าจะไปตรวจแอลกอฮอล์ได้ว่าเมาหรือไม่เมาเนี่ย
ปล่อยให้เวลาผ่านไปไม่รู้ตั้งกี่ชั่วโมง
แล้วบอกว่าที่มีแอลกอฮอลนั้นเพราะว่าพอเกิดเหตุแล้วเครียด

ผ่านไปแล้ว สี่ห้า ปี

นำตัวผู้ต้องหาไปส่งฟ้องไม่ได้
เพราะว่าติดภารกิจป่วยมั่ง

สื่อนอกนี่เขาไม่ใช่กงการของเขาหรอก

เดินทางไปต่างประเทศเป็นว่าเล่น

มีเงินตั้งสามแสนล้านในตระกูล
แต่ว่าที่ไปสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจก็คือว่า

ไปเยาะเย้ยถากถางความทุกข์ร้อน

กลางพัฒนาคารหรูที่ฝรั่งเศสมั่ง

ไปดูฟอร์มูล่าวันมั่ง

กี่ยวข้องเอาโทษเถอะครอบครัว
ไม่อบรมสั่งสอนลูกเหรอว่า
อย่าไปทำอะไรที่มันเหยียบย้ำน้ำใจคนไทยเขาขนาดนี้

อย่าไปทำอะไรที่มันมีความรู้สึกว่ามีความเป็นมนุษย์น้อยลง

ไปเปรียบเทียบกับคดีของ

แต่ว่าทันทีที่ลูกเขาไปขับรถชนคนตายเนี่ย
เขาไปแสดงความรับผิดชอบตั้งแต่ต้น

ลูกกับลูกไปจับมือปลอบกัน

คนไทยดูแล้วว่าโอ้เขามีน้ำใจ

แต่ว่านี่หัวจิตหัวใจทำกันด้วยอะไรล่ะครับ

ฉันมีเงินใช้ก็ฉันก็ใช้เงินฟาดหัวใครได้
ฉันมีเงินฉันก็ซื้อความไม่ยุติธรรมให้เกิดกับสังคม

แล้วคนที่ฉันจ่ายก็พร้อมจะสนองตอบฉันได้

ตำรวจจะคิดอะไรกันยังไงก็ไม่รู้ล่ะครับ
แต่ว่างานนี้ถึงแม้จะเกิดกับท้องที่ท้องที่เดียว

การตำรวจจะต้องปฏิรูปโดยเฉพาะระบบการสอบ

ถ้าระบบการสอบสวนเงินยังฟาดหัวได้

แล้วพนักงานสอบสวนต้องน้อมน้ำค้อมคู้กับเขาอยู่อย่างนี้

เขาถึงเรียกร้องให้ปฏิรูปตำรวจ

โดยเฉพาะปฏิรูประบบการสอบสวนไงครับ
ทำยังไงก็ได้ให้การสอบสวนเป็นอิส

ตำรวจชั้นผู้ใหญ่สั่งลงมาไม่ได้

แต่นี่สั่งกันมาเป็นทอดนี่ครับ
ไปถึงไหนแล้วล่ะที่ว่าสอบกันว่าใครสั่งใครกัน

ท้าทายความรู้สึกของสังคม
ส่งไปอายการอายการก็ส่งกลับมา

ถ่วงเวลาจนคดีหมดอายุความไปแล้ว
กระทงเรื่อง ขับรถเมาแล้วขับอ่าเร็วแล้วขับขับรถเร็ว

พลิ้วกันไปพลิ้วกันมา หมดอายุความไป
แล้ว อายการแถลงเมื่อสักครู่

ผู้ต้องหาติดภารกิจโน่นติดภารกิจนี่
ไม่สามารถนำตัวส่งฟ้องศาลได้

สมมุติชื่อนายคำแก่นกระโทก

ว่าอ้อนายคำแก่นกระโทก

เพราะว่าติดหาไข่มดแดงอยู่

สังคมไทยจะบอกว่าเราไม่ยอม

และมาเหยียบย่ำจิตใจเราอย่างนี้

แต่ว่าวิธีการที่ไปทำกันเนี่ย

เขานำเสนอข่าวนี้ไปทั่วโลก
แล้วเขาก็ประจานประเทศไทยว่า

ประเทศของคนที่มีเงินและมีอภิษฎ

ภาษีประชาชนยังไม่สำเนียก
แต่ที่กินเงินเดือนจากคนรวยนั่น

นี่เดือนนี้เขากำลังยื่นภาษีกันอยู่นี่

โอ้โหฉันต้องเสียภาษีมากขนาดนี้เฉลอ

แต่เขาไม่สำนึกไปสำนึก
กับเงินที่เขาฟาดหัวลงมาเนี่ย

ผมถึงเรียกร้องว่า คราวนี้

แต่คราวนี้อายการเป็นกับเขาด้วย

เรื่องเงินเรื่องทองไม่สนใจ
แต่วิธีการปฏิบัติเนี่ย

คุณมีความพยายามจะติดตามไหม

ได้เห็นความพยายามกันไหมล่ะครับ
ไม่มี ไม่มี

พวกผมก็กินข้าวเหมือนที่พวกคุณกินนั่นแหละ

ก็ต้องพูดกันชัดอย่างนี้ว่า
ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง

ใครจะไปเดินขบวนเรื่องนี้ที่ไหน

ทนสภาพความหงุดหงิดความอึดอัด
ความคับแค้นใจอย่างนี้ไม่ได้

แต่คุณอย่าเหยียบย่ำจิตใจคนไทย

คุณรวยด้วยคนไทยไปซื้อสินค้าคุณ

ญาติเขานะฮะแล้วถ้าเกิดญาติของคนที่

บอกว่าดาบวิเชียนเนี่ยไม่มีลูก
ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องไปเลี้ยงดู

แล้วในครอบครัวมีคนที่เป็นมะเร็งด้วยนะ

มีความสุขสารพัดสารพันธุ์

สูญเสีย รับชะตากรรมสูญเสียเนี่ย

ไปดูแลเขา นี่สื่อนอกนะ

ครับขอบคุณคุณสุภาพนะฮะอันนี้
หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ

จะเร่งรัดคดีนี้ให้ความเป็นธรรมกับคนที่สูญเสียด้วย
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในแค่ประเทศไทยแล้ว

ที่จะต้องให้ต่างชาติเข้ามาเรียกร้องความเป็นไทย
ขออภัยเรียกร้องความเป็นธรรมให้คนไทย
คือเราเองควรจะต้องดูแลคนในประเทศของเราให้มันดี ถูกต้อง
อย่าให้ต่างชาติเขาต้องเข้ามาทำแบบนี้เลยนะคะ